คุณผู้ชมยังอยู่ที่กระแสเลือกตั้งอบตนะคะแม้ว่าจะปิดฉากลงเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
แต่น้องโรงเรียนแห่งนี้เกาะกระแสค่ะน่ารักมากเลย
คำพูดที่ว่าอยู่ให้รักจากไปให้คิดถึงมันใช่เลยนะคะ
น้องทำป้ายลักษณะเป็นป้ายเซอร์ไพรส์วันเกิด
แต่เกาะกระแสเลือกตั้งอบตแบบนี้ค่ะ
ปิยรัฐครูออนคนดีมีคนเดียวน่ารักมากเลยครูออน

ยิ้มพิมพ์ใจมากเลยนะคะ
แสดงว่าครูออต้องเป็นครูที่น่ารักมาก
เพราะสิทธิ์เก่าเนี่ยรวมตัวกันมานะคะ
มาเซอร์ไพรส์วันเกิดทำป้ายแบบนี้สิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบัน
มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงว่าครูน่ารักมากเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมอะไรอะ พักก่อนนะคะแม่

นี่ค่ะคุณผู้ชมสิทธิ์เก่าโรงเรียนหนองกราดวัฒนาอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ร่วมกับสิทธิ์ปัจจุบันทำโปรเจกต์ค่ะ
ทีนี้พอน่ารักแบบนี้ทีมข่าวก็ต้องพูดคุยหน่อยละค่ะ
พูดคุยกับน้องแพร่กับน้องกิ่งนะคะ
คือตอนนี้น้องทั้งสองคนไปเรียนมหาวิทยาลัยปีสามแล้ว
คืออย่างนี้คุณผู้ชม น้องเล่าบอกว่า

พวกเธอได้รับเลือกให้เป็นสภานักเรียนคณะกรรมการนักเรียนนะคะ
ก็มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณครูออน
ก็เลยสนิทสนมกันเห็นนิสัยใจคอกันนะคะ
ครูออนเป็นคนจริงใจเป็นคนอารมณ์ดี
เป็นคนคิดบวกพลังบวกมีเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นมาก
เธอก็เลยรู้สึกว่าครูออนเป็นครูผู้สอน
สอนด้วยหัวใจของครูจิตวิญญาณของครูที่แท้จริง
ฉะนั้นวันเกิดทั้งที ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาพวก
รัวแรกก่อนเลยนี่ค่ะทำ
สั่งทำป้ายสุขสรรค์วันเกิดคล้ายกับป้ายหาเสียง
ติดไว้ทางเข้าโรงเรียน
แล้วยังไงรู้ไหมคะมาติดไว้ทางเข้าโรงเรียน
แล้วพวกน้องก็หลบอยู่หลังต้นไม้
นี่เล่นใหญ่ขนาดนี้ เล่นใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
มาแอบอยากรู้ว่าครูออนเนี่ยเวลาขับรถ
คือถ้าเกิดว่าจะเข้าโรงเรียนต้องผ่านไงต้องเห็นไง
พอขับรถไปคิดว่าครูออนน่าจะยิ้มอยู่ในรถนะคะ
แต่ตอนจังหวะนี้เนี่ยครูออนหยุดรถด้วยนะ คาดว่ายิ้มแหละดูออกนะหัวเราะกับความเล่นใหญ่ อืม
ศิษย์ค่ะ และสุดท้ายครูออนก็ขับรถเข้าไปในโรงเรียน เท่านั้นไม่พอค่ะ
พวกน้องยังแอบนำดอกกุหลาบสามสิบดอก
ให้กับน้องที่ยังอยู่ในโรงเรียนเป็นสิทธิปัจจุบัน
เดินถือเข้าไปนี่ให้ครูออนแบบนี้นะคะ
ครูออนอยู่เวรหน้าโรงเรียนพอดีเลย
นี่เอาไปมอบให้กับครูออนแบบนี้นะคะ

เก่าสิทธิ์ปัจจุบันรวมเงินกันสั่งทำเอี๊ยมผ้ากันเปื้อน
มีข้อความเขียนบอกว่าสุขสรรค์วันเกิดครูออนี่

สุดเลย ทีมครูออนอะไรประมาณนี้นะคะ
ให้แม่ค้านักการพานโรงใส่เป็นทีมเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย

หมดหรือยังยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ
สุดท้ายช่วงเย็นหลังจากที่ครูเลิกสอนนะคะนี่
นัดกันไปเลี้ยงปาร์ตี้วันเกิดให้กับครูออนที่ร้านกาแฟ
แล้วเอาป้ายอันนี้นี่ป้ายใหญ่นี่แหละค่ะ

พอครูเดินมาครูไม่หุบยิ้มเลยนะคะก็ยังตกใจแล้วก็ดีใจอยู่นะคะเด็กก็มีการจัดร้าน
งานวันเกิดให้กับครูออนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบรรยากาศนี่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความอบอุ่นความชื่นมื้นแบบนี้นะคะ

อยู่ให้รักจากไปให้คิดถึงครูน่ารักแบบนี้
ก็ลูกศิษย์ก็จะไม่มีวันลืมครูถูกไหมคะ

ถ้าเราเป็นครูนี่ก็คงแบบโอ๊ยรู้สึกชื่นใจ
อุตส่าห์กลับมาเตอร์ไพรส์วันเกิดให้แบบนี้น่ารักมาก
นี่ไม่ใช่แค่รักธรรมดานะ
รักมากมากมากเลย